คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุนี้ครับเหตุชิงทอง
อย่านึกว่าเกิดขึ้นที่ร้านทองนะ
เกิดขึ้นที่ร้านซักผ้าหยอดเหรียญ
คุณคือพนักงานเนี่ยเพิ่งจะเดินออกมาจากห้องน้ำ
นักงานหญิงนะปรากฏ ว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง ค่ะ
เดินเข้ามาในร้านซักผ้าหยอดเหรียญ
นี่ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ก่อเหตุนะครับ
เดินเข้าไปในร้านสักพักหนึ่งคลิปวงจรปิดอีกมุม
จะเห็นจะเลยนี่
ผู้หญิงคนนี้เดินออกมาจากห้อง
แล้วก็กำลังล้างมือทำธุระอะไรอยู่

มีผู้ชายคนเมื่อกี้แหละที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ย
ตอนแรกเดินอยู่หน้าร้านใช่ไหมเข้ามาประชิดตัว

ขู่ให้พนักงานหญิงคนนี้ปลดสร้อยทองออกมา

หลังติดเครื่องซักผ้าไปไหนต่อไม่ได้แล้วอะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าหลังชนฝาเลย
ใช่ ฝาเครื่อง ซักผ้าฝาอะไรฝาเครื่อง ซักผ้า
หลังชนฝาจริงฮะต่อสู้อะไรไม่ได้เลยนะครับ

หัวใจของผู้หญิงคนนี้จะตุ้มต่อมแค่ไหน

ก็หนีออกไปจากร้านขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านซักผ้าหยอดเหรียญแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองระยองเดินทางไปตรวจสอบ
พบกับคุณป้าสำรองสินดีซึ่งเป็นพนักงานของร้าน
แล้วก็เป็นคนที่ถูกคนร้ายจี้ชิงทอง
คุณคุณป้ายังขวัญหนีดีฝ่ออยู่เลย
บอกว่าขณะที่เธอกำลังอยู่ในร้านตามลำพัง
แล้วเธอก็เพิ่งเสร็จธุระออกมาจากห้องน้ำ
จะล้างมือหันขวามาเห็นผู้ชายคนนี้
แล้วก็ชักอาวุธมีดยาวประมาณห้านิ้วออกมาขู่เธอเลย

แล้วก็ให้ถอดสร้อยคอทองคำที่ใส่อยู่

ด้วยความกลัวตอนนั้นเพราะเธอหลังชนฝาจริงนะฮะก็ต้องรีบถอดให้
หลังจากนั้นคนร้ายก็เดินออกไปจากร้าน
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์สีแดงที่จอดข้างร้านหลบหนีไป
มุ่งหน้าสู่ถนนเลียบชายหาดแสงจันทร์นะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจระดมกำลังออกติดตามคนร้ายบรายนี้
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนี
ตอนนี้ยังไม่พบเบาะแสนะแต่กลายเป็นบุคคลอันตรายแล้วคุณนะ
แล้วก็ตำรวจสันนิษฐานว่าอะไรรู้ไหมคุณ
ว่าคนร้ายน่าจะเคยมาตามผู้หญิงคนนี้
แล้วก็มาดูว่าผู้หญิงคนนี้มีสร้อยคอทองคำ
คุณคิดดูไม่งั้นคนร้ายนะไม่ดุยเข้ามา

รู้อยู่แล้วผู้หญิงคนนี้มีทรัพย์สินนะฮะ
อยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวให้เร็วที่สุดนะครับ
เพราะว่าชาวระยองเขาบอกว่าโอ้โหอันตราย
ไม่รู้จะไปก่อเหตุที่ไหนกับใครอีกนะฮะ